คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของใต้กงเรือ
คนหนึ่งอายุหกสิบสองปีเขาก็กังวลว่าเป็นโควิดหรือเปล่า
ก็เลยไปตรวจหาโควิด๒๖ธันวาคมที่ผ่านมา
ผลยังไม่ออกออกเรือไปหาปลาก่อนหนึ่งสัปดาห์

หลังจากนั้นวันที่สองมกราคมทางญาติ
ได้รับสายจากโรงพยาบาลว่าใต้กงเรือรายนี้ติดโควิดสิบเก้า
แต่ตัวเขายังไม่ทราบเอาเรือเข้าฝั่งมาวันที่สามมกราคมสุดท้าย
ชาวบ้านไม่ให้เข้าเพราะรู้ว่าใต้กงเรือเป็นโควิดแล้ว
เข้าไม่ได้เดี๋ยวเอาเชื้อกลับเข้ามา
ลอยลำอยู่กลางทะเลอยู่สักวันได้เนี่ย

แล้วเขาขอเข้าที่บ้านเพท่าเรือบ้านเพ

เรือก็ไปลอยลำลูกเรือก็อยู่เท้งเต้งอยู่กลางทะเล
สุดท้ายนะฮะทางด้านของสาธารณสุขระยองเอง
ก็เลยต้องให้เรือลอยลำ
แล้วก็ไปเข้าฝั่งในนอกพื้นที่นอกเขตบ้านเพ

ไปกักตัวแล้วไปตรวจว่าติดโควิดหรือเปล่านะฮะ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะให้เรือเนี่ยเทียบท่าได้

จริงแล้วเรือนี้ขอเทียบท่าตั้งแต่เย็นวันที่สามมกราคมแต่ไม่ได้รับอนุญาต
ก็เลยจอดเรือลอยลำอยู่ที่เขาเรียกว่าหัวเขื่อนนะฮะห่างจากฝั่งเนี่ยสักห้าร้อยเมตรนะครับ
ตั้งแต่เย็นของวันที่สามมกราคมถึงวันที่สี่
ก็มีการประสานเรือให้ไปจอดนอกเขตแล้วกันแล้วเอานำตัวใต้กงเรือไปรักษาที่โรงพยาบาลมรยอง
จากนั้นก็ต้องไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดของเรือก่อนนะฮะแล้วก็ท่าเรือด้วย
ลูกเรือห้าคนเป็นคนไทยหนึ่งต่างด้าวสี่นำตัวไปกักตัวแล้วก็ไปตรวจหาโควิดสิบเก้า
ใต้กงเรือคนนี้อย่างที่บอกไปว่าไปตรวจหาเชื้อ ยี่สิบหก ธันวาคม และออกเรือไปหาปลาตามปกติ
จนกระทั่งสองมกราคมผลออกมาทางญาติทราบแล้วว่าเป็นโควิด
เขาก็เลยเอาเรือกลับเข้ามาเพื่อขอจอดแล้วเอาตัวไปรักษาแต่ชาวบ้านไม่ให้คนในพื้นที่ไม่ให้
เพราะกลัวเชื้อจะแพร่ระบาดแต่ล่าสุดนั้นก็ได้รับตัวไปรักษาต่อเป็นที่เรียบร้อย
ระยองยังหนักนะฮะอย่างล่าสุดนะฮะจังหวัดนครราชสีมาประกาศว่าใครไปจากระยองกักตัวก่อนสิบสี่วันถึงจะ ให้ออกไปนอกพื้นที่ได้ครับค่ะ อ่า